จากเรื่องของของทานไปแล้วมาดูเรื่องเที่ยวบ้าง
เรื่องเที่ยวก่อนหน้านี้บ้านเรามีนักท่องเที่ยวชาวจีน

ทีนี้มันก็เลยมีปัญหาคุณผู้ชมเรื่องเกี่ยวกับการจอดการจราจรต่าง
บ้านเราก็เลยเข้มงวดกฎระเบียบเรื่องนี้มากยิ่งขึ้น
ส่งผลกับนักท่องเที่ยวที่ลดน้อยลง

เขาก็ต้องการกระตุ้นนักท่องเที่ยวชาวจีนที่มีกำลังซื้อ
เลยจัดเป็นคารวาลสารสัมพันธ์ขึ้นมาค่ะ

โดยที่ให้นักท่องเที่ยวได้เรียนรู้วัฒนธรรมไทย
รวมถึงมีการกระจายตัวไปเที่ยวตามภาคต่างด้วย
ติดตามพร้อมๆกันจากรายงานเลยนะคะ
เยียนชันเป็นเจ้าหน้าที่ประจำสำนักงานท่องเที่ยว

ที่อาสาเดินทางกับคารวานสารสัมพันธ์
และเป็นการมาเยือนเมืองไทยเป็นครั้งแรก

ไม่ต่างจากชาวจีนอีกหลายชีวิต
ที่ร่วมตระเวนขับรถกันมาตั้งแต่ต้นทางที่เขตปกครองตนเองมองโกเลียใน
เชื่อมต่อมาที่ด่านผ่านแดนถาวรอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย
โดยมีจุดหมายคือการทัศนาจรไปในหลายจังหวัดของไทย
ตลอดการเดินทางสมาชิกของคารวาลที่มีทั้งเจ้าหน้าที่รัฐ
ตัวแทนผู้ประกอบการท่องเที่ยวและนักธุรกิจจีน
พวกเขาได้มีโอกาสสัมผัสกับวิถีชีวิต
และแหล่งท่องเที่ยวน่าสนใจในทุกมณฑลที่ขับผ่าน
ซึ่งทางการจีนหวังใช้โอกาสนี้

ไปพร้อมกับส่งเสริมการท่องเที่ยวของไทย

เพราะไทยคือเป้าหมายอันดับต้นๆของนักท่องเที่ยวจีน
คนจีนก็ชอบมาเมืองไทยมีทิวทัศน์สวย
มีแหล่งท่องเที่ยวสวย
มีอาหารการกินเยอะแยะมาอาหารการกินที่ที่อร่อย
นอกจากนี้แล้ว คนจีน เพราะอะไรคนจีนชอบมาเมืองไทย
เพราะว่านอกจากนี้แล้ว คนไทยต้อนรับอย่างอบอุ่น
เพราะว่าเป็นคนคนไทยเป็นคนที่มีมียิ้มยิ้ม
ไปไหนใช่ไหมเราก็
คนจีนมาแล้วรู้รู้สึกดีใจอบอุ่นใจ
บึงบรเพชรตำบลแควใหญ่อำเภอเมืองนครสวรรค์
เป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวตามตารางของคารวานชุดนี้
ก่อนเดินทางต่อไปยังจังหวัดนครราชศรีมา
และอีกหลายจังหวัดในภาคอีสานและภาคตะวันออก
ซึ่งยังไม่เป็นที่รู้จักของชาวจีนมากนัก
แต่ละพื้นที่ที่คารวาลไปถึงการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ได้เตรียมจัดการต้อนรับอย่างอบอุ่น
พร้อมไปกับการสอดแทรกให้เห็นวัฒนธรรมของคนไทย
และแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามและหลากหลาย
ถือเป็นการเปิดตลาดท่องเที่ยวใหม่ๆสำหรับชาวจีน
และเชื่อมั่นว่าจะช่วยกระตุ้นนักท่องเที่ยวคุณภาพจากประเทศจีนได้มากขึ้น
ระหว่างที่เดินทางอยู่ในประเทศจีนและแวะไปตามเมืองต่างๆเนี่ย
ทอทอเราที่อยู่ในพื้นที่ดูแลในพื้นที่จีนมณฑลนั้นๆ
ก็จะไปต้อนรับร่วมกับเจ้าหน้าที่จีน
หน่วยงานราชการจีนในมณฑลนั้น
แล้วก็เวลาเราทอทอไปร่วมต้อนรับเนี่ย

เพราะฉะนั้นมณฑลนั้นๆที่ยังไม่ค่อยรู้จักประเทศไทย

มันก็เป็นวิธีการที่นำไปสู่ให้คนรู้จักประเทศไทย

อย่างที่บอกว่าเราเราตั้งเป้าหมายไว้ต่ำๆว่าอย่างน้อย
คาราวาน สี่สิบ วันเนี่ยจะสร้างการรับรู้ประเทศไทย
ในประเทศจีนเนี่ยประมาณไม่ต่ำกว่า สิบห้า ล้านคน

เพราะว่าที่ผ่านมาเนาะก็มีหนังสือพิมพ์ลงมีแชร์กันออนไลน์เยอะแยะมากมาย
และยิ่งมาในประเทศไทยเราพาไปในแหล่งท่องเที่ยวที่ใหม่ๆ

ทยังเตรียมใช้แผนกระตุ้นการท่องเที่ยวอีกหลายโปรเจกต์
เพื่อดึงดูดชาวจีนที่มีกำลังซื้อสูงหรือกลุ่มไฮเอ็นมากขึ้น
ซึ่งจะช่วยสร้างการรับรู้แหล่งท่องเที่ยวไทย
ขยายไปในกลุ่มของผู้หญิงจีนมากขึ้นด้วย
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นักท่องเที่ยวต่างชาติ
สร้างรายได้ให้กับไทยมากถึงกว่า สอง ล้านล้านบาท
จากปริมาณที่เพิ่มขึ้นถึงร้อยละยี่สิบ
โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวจีนที่มีจำนวนมากกว่า เจ็ดล้านเก้าแสนคน
หรือเติบโตร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ด จากปีก่อนหน้า
ซึ่งหลายฝ่ายคาดว่าธุรกิจที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยว
ยังคงเติบโตได้ดีจากจำนวนนักท่องเที่ยวที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้น
โดยนักท่องเที่ยวชาวจีนยังคงถือเป็นปัจจัยสนับสนุนหลัก
ให้กับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไทย ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน